สุดท้ายจะไปเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ต้องมาตามเคลียร์ให้ ใช่
แต่เหตุการณ์นี้ทั้งลูกทั้งพ่อทำด้วยกันเลย
ลูกเปิดก่อนเลยคุณผู้ชมฮะถือมีดบุกเข้าไปแล้วเป็นบ้านญาติด้วยนะ
พ่อตามมาเข้าไปทำร้ายทรัพย์สินแล้วก็โอ้โหคนในบ้านต้องหนีขึ้นไปชั้นสองอะ
เพิ่งเหลือ๔คนตรงนั้นช่วยทำร้ายทรัพย์แล้วก็มาให้เข้าไปทำร้ายทรัพย์
แล้วก็เข้ามาตอนแรกเออโวยวายก่อนนะแล้วก็ทำลายข้าวของนอกบ้านก่อนมีอะไรบ้าง
พวกประตูหน้าต่างรอบบ้านนั้นโดนทุบกระจกก็แตก
มอเตอร์ไซค์ก็พังครับ พอเข้าไปในบ้าน
ตู้เก็บของโทรศัพท์มือถือก็เสียหายไปเหมือนกัน
เหตุเกิดที่บ้านหลังนี้ในตะบนโนนหอมอำเภอเมือง
จังหวัดสกลนครบ่ายโมงของวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบเก้า มิถุนายน
บ้านหลังนี้ก็ของคุณพี่อุไลวันครับ
คนก่อเหตุคือเจษดาอันนี้คนพ่อนะเสื้อขาวๆอายุสี่สิบสี่ปี
คนพ่อเนี่ยถือท่อนไม้ ส่วนลูกชายอัครเดชถือมีดด้ามยาวเลย
อัครเดชอายุยี่สิบสองส่วนเจ้าของบ้านพี่อุไลวัน
ก็เป็นพี่สาวของนายเจษดา คือมีศักดิ์เป็นป้าของอัครเดชครับ
แสดงว่าทั้งหมดเป็นญาติกัน ไปถามคุณอุไรวันเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับลูกสาวพร้อมหลานอีกสองคน
อยู่ที่บ้านแล้วจู่เจษดากับอัครเดชพ่อลูก

พวกเธอต้องวิ่งหนีตายขึ้นไปชั้นสองครับ
ดีว่าเพื่อนบ้านเนี่ยโทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองสกลนคร
มาระงับเหตุแล้วก็คุมตัวสองพ่อลูกไปโรงพัก

ทำไมเจษดากับอัครเดชเข้ามาทำแบบนี้

คนเป็นพ่อเนี่ยก็คือเจษดาเนี่ยนะน่าจะไม่พอใจ

ที่ถูกเธอซึ่งเป็นพี่สาวนะแจ้งความจับ

จนเจษดาติดคุกไปสิบสามเดือน

ฟังพี่อุไลวันหน่อยฮะ
แต่งวดที่แล้วนั่นแหละมันเหมือนเป็นความแค้นนะนะพี่

แต่ว่าจริงเรื่องที่แล้วนะเราไม่ได้ทำอะไร

ตั้งนานแล้วค่ะมันมันก็ติดคุกไปสิบสามเดือนนะคะ
นี่ครับพี่อุไรวันเขาเล่าให้ฟังเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย

นักข่าวรายงานอีกนะครับว่าหลังก่อเหตุที่บ้านของพี่อุไลวันเสร็จแล้วเนี่ย
สองพ่อลูกเจษฎากับอัครเดชเนี่ยนะยังไม่จบนะ
ทุบทำลายทรัพย์สินร้านชำในหมู่บ้านจนพังเสียหายไปด้วย
ตำรวจคุมตัวได้แล้วก็แจ้งข้อหาบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์
โอ้โหชาวบ้านในพื้นที่ก็ก็โล่งอกไป
แต่ว่าไม่รู้จะโล่งอกได้นานหรือเปล่านี่สิคุณผู้ชมฮะ
คือถ้าเกิดปล่อยออกมาอีก หรืออะไร แบบนี้อีกทำยังไง นั่น นะสิ

แต่ก็พี่จะยังนับญาติเขาอยู่หรือเปล่าครับ

ก็คราวนี้ก็น่าจะโดนมากกว่าสิบสามเดือนล่ะ